ไม่อนุญาตให้เที่ยวชายหาดฝ่าฝืนปรับหนึ่งแสนถูกต้องแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด
อย่าไปเดินชายทะเลเลยนะคะอรุณสวัสดิ์นะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันต้นสัปดาห์แบบนี้ค่ะ
ใครที่กะว่าช่วงนี้ร้อนเหลือเกินอยากจะไปเดินทะเลหน่อยไม่ได้นะคะ
โดยเฉพาะที่พัทยาเนี่ยก็ห้ามไปจนถึงตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเลยก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนั่นเองนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องป้องกันแล้วก็ดูแลกันด้วยก็คือเรื่องของการหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
เพราะว่าวันนี้จนไปถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบน
ตรวจสอบมาจากปัจจัยหลักคือหย่อมความร้อนที่ปกคลุมบริเวณตอนกลางนะคะ
พันแปดร้อย เนี่ยนะคะรวมไปถึงเส้น หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมพัดแรงมีลูกเห็บตกได้ในหลายพื้นที่นะคะ
เกิดขึ้นพื้นที่ไหนบ้างไล่มาเลยตั้งแต่ตีห้านับตั้งแต่ภาคอีสานอุบลราชธานี
พาดผ่านเป็นแนวยาวนะคะมาที่แถบภาคกลางจนไปถึงภาคเหนือ
ถ้าช่วงเที่ยงจะอยู่แถวเพชรชบูรณ์ชัยภูมิช่วงเย็นจะไปที่แม่ห้องศรเชียงใหม่นะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยวันนี้พื้นที่ไหนบ้างเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเตรียมรับมือค่ะ
เริ่มที่ภาคเหนือก่อนแม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์เชียงใหม่สุโขทัยเชียงรายพิษณุโลกพะเยาตากน่านกำแพงเพชรแพร่พิจิตรลำพูนเพชรบูรณ์ลำปาง
ภาคอีสานที่จังหวัดเลยกาฬสินธุ์หนองคายมุกดาหารบึงกาฬร้อยเอ็ดหนองบัวลำพูยโสธรอุดรธานีอำนาจเจริญสกลนครนครราชสีมานครพนมบุรีรัมย์ชัยภูมิสุรินทร์ขอนแก่นศรีสะเกษมหาสารคามอุบลราชธานี
ภาคตะวันออกทุกจังหวัดค่ะนครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยองสะแก้วจันทบุรีฉะเชิงเทราและตราด
ส่วนภาคกลางนะคะระวังกันที่จังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีลบบุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีกาญจนบุรีชัยนาทอุทัยธานีอ่างทองสุพรรณบุรี
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
สำหรับกรุงเทพอาจจะมีความครึ้มนะคะ
ช่วงประมาณสักแปดโมงยังไงเฝ้าระวังกันด้วย

ที่จังหวัดมุกดาหารทะลุสี่สิบสององศาเซลเซียส

แล้วก็เตรียมรับมืออย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดิฉันก็อยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัย
ทั้งเรื่องของไวรัสด้วยทั้งเรื่องของลมฟ้าด้วยนะคะ

ไม่รู้มีใครจะมาเล่นแถวนี้หรือเปล่านะ